สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ปวดฟันมากเลยยังไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นอะไร
แต่ถือว่าโชคดีหน่อยค่ะช่วงนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
ทำให้การปวดฟันมันไม่ทรมานมาก
เวลาที่อากาศมันหนาวด้วยแล้วปวดฟันด้วยบางทีมันจี้ถึงรากฟันเลยนะคะคุณผู้ชม
เอาย้ำแบบนี้ช่วงนี้นะคะอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่ว่าภาคเหนือและภาคอีสานเขายังคงหนาวเย็นอยู่เลยกันนะคะ
ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
เอาอย่างนี้ภาคหนาวไม่ต้องรอกรมอุตุประกาศหรอก

แต่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคกลางตอนล่าง

รอฝนบุ้มบุ้ม
ลักษณะฝนสั่งลาขอครั้งเดียวค่ะ
และอุณหภูมิจะลดต่ำลงตอนนั้นแหละค่ะ
คุณจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการ
เอาเตรียมเสื้อกระหนาวรอกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมแต่ทีนี้อากาศมันเย็นแบบนี้

ภาคใต้เนี่ยลมแหมลมสามประสานทำงานกัน
ทำให้ฝนตกหนักมากช่วงนี้
ไม่ว่าจะเป็นลมหนาวที่ยังคงทำงานต่อเนื่อง
กดร่องฝนให้ต่ำอยู่ตรงนี้
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง
และมีปัจจัยเพิ่มค่ะ

เป็นยอมความกดอากาศต่ำ
เกิดขึ้นอยู่ในทะเลอันดามันตอนกลางค่ะ
สามประสานนี้ทำให้ภาคใต้ฝนตกหนักมาก

กลุ่มฝนเกิดขึ้นในทะเลอันดามัน
และมาตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านเลยนะคะ
ลากยาวไปจนถึงภาคใต้ตอนล่างเลย

แต่ทีนี้เจ้าฝนกลุ่มนี้ช่วงบ่ายๆขึ้นฝั่งค่ะ

ฝนที่ภาคใต้ช่วงนี้ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ

ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องฝนตกสะสม
ดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลาก

ทีนี้ฝนที่เกิดขึ้นในทะเลช่วงนี้

โอ้ตายแล้วทะเลอันดามันค่ะ

ใครที่จะไปเที่ยวหรือว่าออกไปหาปลาช่วงนี้

เพราะว่าคลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตร
และอาจจะเกิดคลื่นสูงซัดฝั่งและลมแรงได้
ช่วงนี้ภาคใต้อาจจะต้องงดไปก่อนนะ
ท่องเที่ยวส่วนทะเลฝั่งอ่าวไทยก็ยังพอไปได้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูความคืบหน้าพายุเนศาสตร์กันหน่อย
หลังจากที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนาม

ลมหนาวจัดการเขาเรียบร้อยค่ะ

เหลือแค่หย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ก็ถือว่ายังสร้างความหงุดหงิดให้กับคนภาคอีสานตอนบนได้
เพราะฉันกะจะหนาวเอาเสื้อกันหนาวมาใส่
ต้องเอาเสื้อกันฝนมาทับอีกทีนะคะ
เพราะว่ามีฝนปนหนาว
ออกกำลังกายนิดนึงค่ะทานวิตามินซี
เพื่อร่างกายที่แข็งแรง

ภาพของภาคใต้นี่แหละค่ะ

โดยเฉพาะหมู่เกาะซีมิลัน
หลายคนบอกสั่งปิดมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมแล้วเนี่ย

ดิฉันบอกเลยนะคะว่าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ยังปิดเกาะไปอีกหนึ่งวันค่ะ

เขาบอกว่าไม่มีนักท่องเที่ยวไปรบกวน

กลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ

เจ้าหน้าที่ไปเจอเป็นฝูงเลยค่ะ

แล้วค่อยไปนะหมู่เกาะซิมิลันค่ะ

เห็นไหมทุกคนใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะอุ้ยคุณป้าสีส้ม

ซื้อของในตลาดต้องสวมเสื้อกันหนาวกันแล้วนะคะ

อากาศจะเย็นมากกว่าปกติ

กลุ่มนี้เขาเตรียมขายกันแล้วนะคะ